กลุ่มทะลุวังนะฮะที่บุกไปที่พักเพื่อไทยเนี่ย
เพื่อคัดค้านการร่วมรัฐบาลเนี่ยแล้วปลาขวดน้ำนะครับ
มีการอะไรนะพ่นสีจุดพลุเนี่ย
นักกิจกรรมทางการเมืองนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวระบุว่า
การเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นการสื่อสารไปที่ตัวปัญหา
เราต้องชี้ว่าปัญหาของประเทศคืออะไร
โดยใช้รูปแบบการเคลื่อนไหวดึงดูดความสนใจของสื่อและสังคม
ท้าทายของความเคลื่อนไหวส่วนหนึ่งเกิดจากรูปแบบและวิธีการประท้วง
เพราะวิธีการปกติไม่สามารถดึงดูดความสนใจของสาธารณชนได้
ดังนั้นนักเคลื่อนไหวจึงต้องพัฒนาระดับความรุนแรงของการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ
บางครั้งความรุนแรงของรูปแบบไปบดบังเนื้อหา
หรือเป็นอุปสรรคต่อการสื่อสารนะครับ
เคลื่อนไหวทางการเมืองต้องนะครับพิจารณาเรื่องการสร้างแนวร่วม
การสร้างการยอมรับซึ่งการสะสมแนวร่วมเป็นระยะยาว
ต้องระมัดระวังที่จะทำมันพังต้องคำนึงถึงเรื่องของกฎหมายด้วย
บอกกรลายจุดทิ้งท้ายว่าตัวเขาไม่สงสัยในความเสียสละ

โดยส่วนตัวเห็นว่าบอกกรลายจุดเห็นว่า
วิธีการที่ทำในช่วงหลังต้องทบทวน
แล้วคิดอ่านเรื่องการเคลื่อนไหวนะครับ
อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่นะรุ่นพี่ที่เคลื่อนไหวทางการเมืองมาแนะนำนะครับ
ส่วนกลุ่มทะลุวางก็นะครับเห็นว่าเป็นความปรารถนาดีนะครับ
แล้วก็จะให้โอกาสนะครับเขาเลี้ยงโอเลี้ย
แล้วก็คุยกันก็ยินดีอย่างยิ่ง
แต่หากคิดว่าเขาสำคัญตนผิดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ